ร้องได้ให้ล้าน
สวัสดีครับ ผมชื่อคิวนะครับผมนี่

ผมมีอาชีพคือการร้องเพลงดีดกีตาร์เปิดหมวกนะครับผม

ครับผมเขาเรียกว่าปากจัดด่าได้เป็นยี่สิบสี่ชั่วโมง

เขาเรียกว่าปากหวานตั้งแต่หนุ่มยันแก่นี่

ผมเคย ลิเกเก่าครับ

มีอะไรก็ฟ้องแม่ไปซะทั้งหมดเลยนะเรา

ส่วนปากที่สี่ผมเองครับ

พูดจนเขารำคาญเนี่ยครับ
วันนี้ผมจะใช้ปากที่ไม่มีหูรูดของผม
ไปรูดเงินล้านในรายการร้องได้ให้ล้าน

เป็นครอบครัวที่น่ารักอบอุ่น
และวันนี้นะครับไม่ได้มาคนเดียว
มีตา นี่ทางด้านนี้คุณตา สวัสดีคุณตา

ร้องลิเกให้ฟังสักท่อนได้ไหมครับ

รู้แล้วได้ความสูงมาจากใคร

เสียงผมเคยลิเกเก่านะ

ยกมือวันทาสาธุ
ขอให้บรรลุเป้าหมาย
ขอฝากผู้ชม หญิงชาย
ตลอดกระทั่งรายการที่ยิ่งใหญ่
ขอฝากหลานชายของผม
จากราชสีมาเมืองแม่ยาโม
มาร้องเพลงโชว์ให้ท่านชม เย้
คุณตา

เป็นที่รักตารักยายครับ

มาก ตาน่ารักจังเลยปีนี้อายุเท่าไหร่จ๊ะคุณตา

รู้แล้วน้องคิวนี่คุณป่าเขาน่ารักเหมือนใคร

บ้านนี้ท่าทางจะเป็นบ้านที่มีรอยยิ้มตลอดเวลานะฮะ

เสร็จปุ๊บหนูอยากพูดคำนี้เลยคิวลงไปนั่งไปเดี๋ยวให้คุณตามา
คิววิธีที่เราช่วยเหลือครอบครัวเนี่ยคือเปิดหมวก
กีต้าเปิดหมวกครับ วันนี้พี่มีกีตาร์มาให้พี่อยาก อุปกรณ์มาให้ด้วยนะเดี๋ยวจะให้คุณดิวได้โชว์

กันนี่คือซออู้ กีต้า กีต้า
นะฮะ วันหนึ่งได้เท่าไหร่สมมุติสมมุติเต็มหมวกเนี่ย

ทางรายการเราอยากจะส่งเสริมให้คิวเนี่ย

นี่ครับอุปกรณ์ที่เราจะมาเสริมนะ

เราจะไม่เปิดหมวกแต่เราจะเป็น
ลีลาอยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวเขาคนเขาเปลี่ยนช่องไปช่องอื่น
โอ๊ยอยากให้คืนเคเอง

เราต้องเปิดนี่ เปิด

พร้อมแล้วพระอาจารย์ไล่คาถาเรียกมาลงเลย

ย

ปกติเปิดต้องมีอุปกรณ์เสริมนะครับผม

แล้วหนูมาคนเดียวหนูจะตีดีดด้วยราคาฮองด้วยได้ไงอะ

น่าจะมีแบบว่าเลือดศิลปินอยู่

บางมาแหมวันนี้ อุปกรณ์เพียบ

แม่ คนที่นี่ตลกจังกลับแล้ว

ครับ อ๋ออ๋อเฮ้ยเหมือนเหมือนกอเหมือนกอ ครับ

แกถามคุณป่ายังเขารู้จักไหมเพลงนี้

วันนี้จะไปแอวเหนือกันนะ
จะ ไปไหว้ พระอาจจะ ขึ้นไป บน ดอย แบงค์พันแบงค์พันมีแบงค์พันมีแบงค์พันมาแบงค์พันมา
เพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอย

พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่
ก็เลยขอไปแล้วพักอยู่บ้านมัน
พอไปถึงแล้วมันก็ยิ้มให้กัน

อยู่ๆมันก็หันมายิ้ม
แล้วบอกว่ามีชักกิมกับโตโตอยู่ในห้องนอน
ไอเราก็ไม่รู้มาก่อน
ว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร มันก็บอกเอาไว้
ลืมตัวสนุก ลืมตัว

เท่มากวันหลังจะไปเปิดหมวกแถวไหนโทรหาคุณป่าเลย
แล้วเราไปเปิดแถวไหนบ้างเนี่ยเผื่อเออผ่านไปจะได้

วง ตัวนี้ปุ๊บตัวนี้เปิดหมวก

อีกล็อกหนึ่งดูดวง
อีกโลกหนึ่งขายปลา ขายปลา ต้องขอเสียงปรบมือของความสามารถ

ที่นั่งอันทรงเกียรติของคุณกิวได้ถูกจับจองแล้วโดยชายหนุ่ม

ฟ้า

เพลงที่หนึ่งนี้มีมูลค่าห้าพันบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่ง

เย้

น่าจะเป็นเพลงวัยรุ่นเลย
เป็นลูกทุ่งกึ่งสตริง

ครับผมเพราะว่าเคยร้องแต่ว่า

เราร้องมันเป็นเพลงไวแล้วบางทีเราใส่เนื้อไปเองครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้

ใช้ ใช้ ใช้ ใช้

ความมั่นใจในตัวเองสูงมาก ใช่เป็นห่วง

ถ้าพร้อมแล้วนะครับมาดูกันเลยนะครับ

มูลค่าห้าพันบาท

ได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ ขอโชคดีค่ะน้องคิ
ชื่อปิ่นอย่าคิดว่าพี่ไปไหน
แบตเสื่อมไวชาร์จเท่าไรมันก็ไม่เข้า

แต่งานเข้าช่วงนี้เลยไม่ได้เจอ
โทคนดีเชื่อใจพี่ได้ไหมจ๊ะ
ถึงหลับตาใจพี่ก็มีแต่เธอ
อย่างวันนี้ไม่มีตังค์ยังโชว์เบอร์
ไม่รักเธอแล้วใจไปรักใคร
อยากโทรไปหา จังแต่ตังยังไม่
เติมโปรโมชั่นเสริมโทรฟรีก็เพิ่งหมดไป
อยากจะเซฮายโลกมันโชมอาย
ได้เติมออนไลน์มาหน่อยได้ไหมแล้วจะใช้คืน
เป็นไงครับคิว เป็นไงหัวใจเต้นแรง
คิวมีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์

แต่ถ้าเกิดมันไม่ผ่านขึ้นมาก็บอกกับที่บ้านว่า
ไม่เป็นไรครับผมก็จะหาเงินเรื่อยต่อ
ต่อให้เรียนอยู่ก็จะทำจะไม่อยู่เฉยครับ